ท่านผู้ชมครับส่วนคดีนี้นะครับเราก็ตามอยู่นะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรายังตามอยู่นะครับที่ประจวบคิริขันครับ
เหลิมกับในเหลือนะที่ในเหลิมไปยิงในตู่กับในไผ่
เสียชีวิตที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะแล้วในเหลือก็พาขับรถหลบหนี
มามอบตัวกันทั้งคู่วันนี้ตำรวจเนี่ยได้คุมตัวออกมานะครับ
จะไปฝากขังที่ศาลนะฮะไม่ทำแผนนะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหาเขาปฏิเสธข้อหานะครับไปดูนะครับ
ช่วงที่ญาติพี่น้องครอบครัวคนตายเนี่ยเขามารอดูหน้าผู้ต้องหาทั้งสอง
ใช้เอียนเดียวจะรู้หาข้อมูลจากที่มันเหมือนวงพิวเจอกับไป
นี่แหละฮะมีแต่เสียงตะโกนด่าเสียงสาบแช่งนะครับ ค่ะ
ตำรวจต้องรีบคุมตัววิ่งขึ้นรถตู้ของตำรวจไป
จะเอาไปฝากขังที่ศาลนี่บางคนเข้ามานะฮะ
ตำรวจต้องกันเอาไว้นะครับ เพราะว่าเขาก็เจ็บแค้นกันนะฮะ
ญาติผู้เสียชีวิตกรูเข้าไปจะทำร้ายร่างกายนายธนกฤษแสงเขียว
หรือว่าในเฉลิมหรือว่าในเหลิมมีฉายาคือเหลิมดอนยายหนู
อายุสามสิบเจ็ดปีนี่คือมือยิงค่ะนะฮะอีกคนนึงนายถนอมศักดิ์เพชรประดับ
หรือว่าในเหลืออายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนที่ไปด้วยแล้วก็ขับรถพาหนี
เหลิมนี่เขาเป็นพวกเจ้าของฟาร์มกุ้งนากุ้ง
ในเหลือเนี่ยก็จะคอยทำงานให้ขับรถให้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งสองตกเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
สพกุยบุรีวันนี้ พาตัวออกจากห้องคุมขังของสถานีตำรวจเพื่อไปฝากขังที่ศาล
ทั้งคู่ปฏิเสธข้อหานี่ฮะตรงนี้ฮะ ที่ญาติเข้ามาเนี่ยเกือบจะถึงตัว
นะครับ ตำรวจต้องกันเอาไว้นะครับ ญาติครอบครัวเพื่อนๆของผู้ตายทั้งสองเนี่ยมากันเยอะนะฮะ
สามสิบสี่สิบคนได้นะครับด้วยความโกรธแค้นนะครับ
หลังจากรู้ข่าวว่าตำรวจเนี่ยจะเอาทั้งคู่ไปฝากขังที่ศาลประจวบคิริขัน
สพกุยบุรีนะครับคุมตัวนะฮะออกมาจากห้องขังนะครับวันนี้
สอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็พาไปฝากขัง
นายธนกฤษหรือว่านายเฉลิมกับนายถนอมศักดิ์หรือว่าในเหลือเนี่ยทั้งคู่นะครับ
ก่อเหตุเอาไว้กลางดึกยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
เหลิมเข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วใช้ปืนยิงนายผู้ชงแสงใสหรือว่าไผ่
อายุสามสิบหกปี ซึ่งเป็นหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตสามร้อยยอดที่ประจวบคีรีขันธ์
กับนายธนสิทธิ์อยู่เหมาะ หรือว่าตู่อายุ สามสิบหก ปีเช่นกัน
เป็นนักดับเพลิงเทศบาลกุยบุรีเสียชีวิตสองศพในสวนอาหารบ้านเย็นที่ตะบนกุยบุรีอำเภอกุยบุรี
ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านท่านก็คงได้เห็นกันแล้วนะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เรานับจำนวนนัดของกระสุนปืนที่ในเหลิมเดินเข้าไปแล้วยิงใส่ทั้งคู่เนี่ยยี่สิบสามนัด
จากเสียงในยี่สิบสามนัดคนก็พยายามห้ามนะฮะแต่เอาไม่อยู่นะครับ
ยิงเสร็จสองศพในเหลิมก็ให้ในเหลือเนี่ยที่มาด้วยขับรถพาหลบหนีไปนะครับ
หลังก่อเหตุคืนวันนั้นทั้งสองหนีไปกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
จังหวัดใกล้ใกล้นะครับ แล้วก็ให้นักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่ง
พามามอบตัวกับตำรวจสพกุยบุรีเจ้าของคดีเมื่อวานนี้
แต่ปฏิเสธข้อหาหมดเลยนะครับ ขอไปให้การในชั้นศาลผู้ต้องหาปฏิเสธข้อหาก็แน่นอนว่า
ไม่มีการทำแผนค่ะวันนี้ก็เลยพาไปฝากขังที่ศาล
แต่ตำรวจแจ้งข้อหานะครับร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พันธมตเอกวิทิวัฒน์ศรีทองจ้อย รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคิริขันวันนี้มาสอบปากคำในเหลิม
กับในเหลือด้วยตัวเองนะครับ ก็มีทนายอาสามาฟังการสอบปากคำด้วย
อันนี้เป็นไปตามกฎระเบียบนะ คือก็ต้องมีทนายอาสาเข้ามาร่วมในการฟังด้วย
ในการสอบปากคำสอบปากคำอยู่สองชั่วโมงครับ
ก็เหมือนเดิมฮะคือในเหลือกับในเหลิมก็ยังปฏิเสธข้อหา
ขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นยืนยันว่าจะให้การในชั้นศาล
โอ้โห คือหลักฐานกล้องวงจรปิดมันก็มีนะ
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละนะเขาก็ปฏิเสธข้อหานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยนะครับญาติของผู้ตายทั้งคู่นะฮะ
ทั้งในไผ่กับในตู่วันนี้ก็มารออยู่ที่หน้าสถานีตำรวจนะครับ
ด้วยความโกรธแค้นนะพอเห็นว่าเอาตัวออกมานี่ก็ตะโกน
ด่าทอสาบแช่งบางคนก็พุ่งเข้ามาเลยนะฮะ
บางคนเนี่ยไม่ถึงตัวก็ทุบรถก็ยังมีนะฮะ
เพราะว่าเขายังรู้สึกโกรธแค้นอยู่
น้องชายของในไผ่นะฮะ เขาก็โกรธมากนะครับโกรธแค้นมากนะครับ

ทำใจไม่ได้จริงญาติญาติต้องมาดึงตัวไว้นะครับ

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ที่ไปติดตามคดีนี้อยู่นะครับ
วันนี้ได้คุยกับนายนารินบ้งหวด

ที่ก็ไปฟังการสอบปากคำผู้ต้องหากับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
บอกว่าตำรวจได้สอบปากคำในเหลิมกับในเหลือ
แต่ทั้งคู่ไม่ยอมตอบคำถามอะไรของตำรวจเลยนะฮะ

แล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่สามารถทำได้นะครับ
แล้วทั้งคู่ก็ไม่ขอคำปรึกษาด้านกฎหมายอะไรกับทนายอาสาเลยนะครับ
คือเขาจะทำอะไรก็ได้เราไปบังคับเขาไม่ได้

เฉยก็ตำรวจก็บอกไม่การ ก็แค่นั้นเอง ก็ตำรวจก็ทำตามกระบวนการจบ
คุณกิติศักดิ์ได้คุยกับนายอาทิตย์แสงสัย
น้องชายของในไผ่นะฮะหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่ถูกในเหลิมยิงจนเสียชีวิตเนี่ย

ที่ในเหลิมเนี่ยมายิงพี่ชายเขาเสียชีวิต
แล้วตอนนี้ก็กลัวว่าในเหลิมจะไม่ถูกดำเนินคดีจะไม่ติดคุก
เหมือนกับตอนที่เคยก่อเหตุยิงหัวหน้าแดนเซอร์วงดนตรีเมื่อปีห้าห้า
นะเนี่ยพอหลุดคดีก็ออกมาฆ่าคนตายอีก
จนถึงขณะนี้ทางญาติทางครอบครัวของผู้ตาย
ยังไม่เคยได้รับคำขอโทษจากฝั่งญาติของในเหลิมกับในเหลือเลย
อย่าว่าแต่ตัวในเหลิมกับในเหลือเลย
ญาติของนายเหลิมในเหลือก็ไม่เคยมาแสดงความขอโทษอะไร
รับว่ารู้สึกกังวลมากว่าในเหลิมจะได้ประกันตัว
เพราะในเหลิมเป็นคนที่รู้จักกับนักการเมือง
แล้วเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
นาคตเนี่ยพอลาเรื่องเงียบอีกหนึ่งสองประมาณสองสามเดือนเนี่ย

เพราะว่ามันจะมีขั้นตอนกระบวนการของเขา
เขาสามารถทำเรื่องยื่นขอประกันตัวได้ตลอดเวลา
ถ้าเกิดเขาแล้วอย่างนั้นถ้าเกิดผมไม่รู้ว่าเขายื่นเรื่องประกันแล้ว

อ่าผมกลัวอย่างเงี้ยสองสามสามเดือนสี่เดือน
และทางรองฝ้ายนะครับพบที่อยู่ภาคเจ็ดนะครับ
เพราะว่าเขาเข้ามาไวเกินไป
ถ้าเขาอยู่ข้างนอกแล้วเขาไม่ปลอดภัยแน่
ก็แสดงว่าต้องมีคนช่วยเขา
ก็กลัวเหมือนกันนะคะใช่แต่มันไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปฝั่งนี้แล้วอะ

ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งศพนะฮะที่ถูกในเหลิมยิงนะฮะ
ก็คือในตู่นะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
นางสาวเบนเจวันทองเนิดภรรยาของในตู่นะครับ
เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีกับในเหลิมให้ถึงที่สุด
แล้วก็วอนขอนักการเมืองหรือว่าจะพินผู้มีอิทธิพลคนไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อย่าเข้ามาช่วยเหลือในเหลิมเลยนะ
เพราะว่าในเหลิมเนี่ยเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
รู้จักคนใหญ่คนโตตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัวไปหมดนะ
อย่างเช่นคดีที่ก่อเหตุยิงคนตายเมื่อปีห้าห้าเนี่ย
ยังหลุดคดีเลย ค่ะ มันเกินไปอะค่ะ คิดว่านี้มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ครับ ใช่ เป็น แก้ไม่หายแล้วค่ะ
รอดมาอีกความปลอดภัยของพวกหนูครอบครัวหนูลูกหนูครอบครัวพี่ภัย ถ้าเราพูดแบบนี้ว่าถ้าเขาออกมาอีกมันก็ไม่มีความปลอดภัยอย่างนี้เราอยากให้มีการดำเนินการยังไง ก็ขอคือดำเนินการให้ถึงที่สุดอะค่ะ
ฝากไปถึงหลายหน่วยงานที่ว่าใหญ่
ผู้บัญชับบัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หนูอยากให้ถึงรัฐมนตรีสอสออย่าเข้ามายุ่งได้ไหมเรื่องแบบนี้
อยากให้คดีนี้เป็นคดีที่ยุติธรรมที่สุดโปร่งใสค่ะ
คดีนี้สพกุยบุรีแจ้งข้อหากับในเหลิมในเหลือนะครับ
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
มีเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องการพาปืนไปในทางสาธารณะหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะครับ

แต่ว่าญาติของผู้ตายทั้งสองศพนะฮะ
หรือว่าคนใกล้ชิดหรือว่าคนในพื้นที่เนี่ย

นะบอกว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าในเหลิม

ก็เคยถูกพาไปฝากขังที่ศาลแบบนี้
สุดท้ายไม่ถึงเดือนในเหลิม

แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป
แม้ว่าคดีนั้นจะมีวงจรปิด
มีพยานบุคคลอะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
รวมทั้งคดีนี้ด้วยเนี่ยแต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าสุดท้ายในเหลิมจะรอดไหม
ใช่ค่ะคือคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตชาวบ้านพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่า
ก็ปีห้าห้ายังหลุดเลยฆ่าคนตายยังรอดเลยแล้วคดีนี้ล่ะจะยังไงเขากังวลใจกันนะคะ
เราก็เลยให้ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเกี่ยวกับคดีเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ
นายธนกฤษหรือในเหลิมหรือเฉลิมเนี่ยนะคะก็เป็นผู้ต้องหาใช้ปืน
ยิงหัวหน้าแดนเซอร์เสียชีวิตไปหนึ่งศพ แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บอีกสี่คน
อันนี้คือภาพคดีเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ นี่คือนี่คือในเฉลิมในวันนั้น
ในเหลิมตอนที่ถูกจับเป็นผู้ต้องหาค่ะเราตรวจสอบให้แล้วว่าเสียชีวิตคือหนึ่งศพนะคะ
เป็นหัวหน้าแดนเซอร์นะคะบาดเจ็บสี่คนจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
คดีให้คุณผู้ชมติดตามแบบนี้นะคะคือคดีในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้ามีนาคมวันเกิดเหตุนายธนกฤษหรือในเหลิมกับพวก
ไปร่วมงานบวชกลางหมู่บ้านดอนมะขามหมู่สองตำบลดอนยายหนูอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เจ้าภาพเขาจ้างวงดนตรีมาเล่นให้แขกที่ไปร่วมงานดูอะค่ะ ครับ
ทุ่มครึ่งวงดนตรีกำลังจะเลิกเล่นตามกำหนดในเหลิมเนี่ยเมาเดินไปหานายเชิงชายค้าเจริญดี
หัวหน้าทีมแดนเซอร์ของวงดนตรีแล้วบอกว่าให้สองหมื่นเล่นต่อให้หน่อย
ขอให้เล่นถึงเที่ยงคืน พอเวลาไปผ่านไปถึงเที่ยงคืนนะคะ
ดนตรีก็หยุดเล่นก็ตามที่ตกลงไงคะ เนี่ยสองหมื่นเล่นต่อถึงเที่ยงคืน ครับ
เที่ยงคืนปุ๊บเขาก็หยุดในเหลิมไปถามแล้วก็ไปด่านายเชิงชาย
บอกว่ายังเล่นไม่ครบตามที่จ้างเลยนะ แล้วก็เถียงกันมันก็เลยชุลมุนกันค่ะ อืม
เหลิมเนี่ยชักปืนมายิงขึ้นฟ้าไปนัดหนึ่งแล้วหันปืนไปทางนายเชิงชาย
แล้วก็ยิงไปหลายนัดเลยนะคะกระสุนโดนนายเชิงชายเสียชีวิตค่ะ
แล้วช่วงเวลานั้นมีทีมแดนเซอร์เขายืนอยู่ด้วย โดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปอีกสี่คน
หลังเกิดเหตุในเหลิมวิ่งขึ้นรถขับรถหลบหนีไปจากจุดเกิดเหตุ
ตำรวจตามนะคะไปจับได้ที่ห้องพักย่านลาดพร้าวในกรุงเทพ
วันที่แปดมีนาคมค่ะ ก่อเหตุวันที่ห้าจับได้วันที่แปด ครับ
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เหลิมบอกว่าก็จ่ายเงินผมจ่ายให้หมดชดใช้เยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
จ่ายเป็นล้านแต่คำถามคือแล้วออกมาจากคุกตอนไหนอะไรยังไง
เนี่ยค่ะปีห้าห้าเนี่ยแล้วออกมาก่อเหตุปีนี้อีกเนี่ยค่ะ
คำถามคือแล้วทำไมคดีนั้นไม่ติดคุกเหรอหรือติดแป๊บเดียวหรือยังไงเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่แต่เรื่องคดีอาญาฆ่าคนตายนะคะ

ใช่ไหมฮะในชาวบ้านบอกเอาก็เห็นฝากขังเดือนหนึ่งก็ออกมาแล้วเนี่ย
แล้วก็ไม่ติดคุกอะไรเลยจนกระทั่งมาก่อเหตุฆ่าคนตายอีกสองศพ
ผ่านมาเก้าปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตคือนายเชิงชายค้าเจริญดี
ที่เป็นหัวหน้าวงดนตรีเป็นผู้จัดการวงดนตรีในวันนั้นนะฮะ
ปีห้าห้าคือคนนี้ครับนายเชิงชายค้าเจริญดี

ถูกนายธนกฤษหรือว่าเหลิมดอนยายหนูใช้ปืนยิงเสียชีวิตกลางงานบวชที่ประจวบคิริขันธ์
นี่ฮะครอบครัวญาติพี่น้องของนายเชิงชาย
ทุกคนเนี่ยครอบครัวเขาอยู่ที่นครปฐมนะครับ
บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทุกครั้งที่พูดถึงนายเชิงชายซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของครอบครัว
ญาติพี่น้องน้องทุกคนบอกกลั้นน้ำตาไม่อยู่
นี่ขนาดผ่านมาหลายปีพูดถึงเมื่อไหร่กลั้นน้ำตาไม่อยู่
น้องชายของนายเชิงชายบอกกับเรานะครับ
วันนี้คุณควินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
คุณครินบอกว่านั่งคุยด้วยเนี่ย
น้องชายของนายเชิงชายเนี่ยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตา
คือพูดไปก็น้ำตาไหลไปนะครับ
บอกว่าเกิดเหตุเมื่อเก้าปีก่อนตอนนั้นหลังเกิดเหตุนะฮะ
คือครอบครัวเพิ่งทำพิธีชามนักกิจศพไม่นานนี้เองนะฮะ

รับว่าทุกวันนี้มีเพียงความทรงจำนะครับ

แม้ว่ารูปถ่ายที่มีเก็บไว้จะเหมือนสิ่งที่เอาไว้ดูต่างหน้า
แต่ก็ไม่กล้านั่งดูรูปพี่ชาย
เพราะมันทำให้สิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับครอบครัว

นำน้องน้องอะ

ไปในทางที่ดีตลอดจะนำพา

ก็ดีขึ้น

มันก็ดีขึ้นแต่ว่าถามว่าเรายัง

นำน้อง
ท่านผู้ชมครับ น้องชายของ
นายเชิงชายผู้ตายบอกกับเราว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้น
แม้นายเฉลิมผู้ต้องหาจะเข้ามอบตัวแล้วสิ่ง
ผู้ต้องหาได้ รับมาได้
ชดใช้เยียวยามาเนี่ย

เสาหลักไปได้นะครับ แต่ด้วยตัวเอง
นึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นน้อง
หรือว่าคนที่สำคัญที่สุดก็คือลูกของพี่
ชายเนี่ยที่ตัวเองต้องทำหน้าที่เลี้ยง
ดูเนี่ยนะฮะก็ต้องดูแลกันต่อไปฝั่งผู้
ต้องหาเสนอเงินมาให้ครอบครัวแต่มันเทียบไม่
ได้กับชีวิตพี่ชายตอนนั้นรับไม่ได้ กับการรับ
เงินเพื่อจบคดีแต่ก็จะ
จำเป็นต้องรับเงินเพราะว่าต้องคิด
ถึงการใช้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าของ

ค่ะ
เขาก็มี ให้ ส่วนกลางก็คือ

เราก็นึกถึงคนอยู่นะ
คนเป็นลูกแกที่ยังเล็กอยู่เพราะตอนนั้นที่แกเสียก็คนเล็กสุดก็สามเดือนครับ
เราก็ว่า เหมือนว่าได้เอาเงินตรงนี้เอาไว้ให้คนเป็นให้เด็กให้เด็กให้ลูกเขา
เราก็เห็นกับตรงนี้เราก็เลยว่าก็เขาก็มาเอามาเคลียร์ให้แหละมาเคลียร์ส่วนหนึ่ง
แต่ก็ผมก็ขออนุญาตคงไม่บอกนะครับว่าเท่าไหร่
เราได้คุยกับน้องสาวของนายเชิงชายนะครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยนะฮะ
นี่ฮะเธอบอกว่า นี่ก็เธอเล่าไปน้ำตาไหลไปเหมือนกันนะ
บอกว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเอามือลูบแขนตัวเองเนี่ยแขนขวาเนี่ยมันมีรอยกระสุนอยู่
เป็นกระสุนที่ทะลุออกจากตัวพี่ชายมาโดนแขนของเธอในวันนั้น
วันนั้นเธออยู่ด้วยภาพของพี่ชายในอ้อมกอดของเธอในวันเกิดเหตุ
มันหวนกลับมาทุกครั้งเวลาลูบแขนที่มีรอยกระสุนของตัวเอง
เสียงปืนเสียงร้องขอชีวิตของพี่ชายเนี่ย มันย้อนกลับมาทุกครั้งเวลาที่คิดถึงเรื่องนี้
พี่ชายเขาก็บอกว่าให้เราหลบ พอดีซึ่งปืน ก็หันมองว่า ใครโดนยิง
ก็เห็นว่าพี่ล้มลงไป มีเลือดไหลตรงท้ายทอย ก็รู้แล้วว่าพี่เราโดนยิง
ก็หันไปก็เห็นว่าเขาจะยิงอีกก็เลยกอดลงไปกอดเอาตัวกอดจากด้านหลังอะค่ะ
ก็กอดเอาตัวระวังไว้ กะว่าเขาคงไม่ยิงหรือไม่ถ้ายิงก็คงโดนเรา
เสร็จแล้วเสียงปืนก็รัวแบบเราเราก็อยากอยากให้เขาแบบดำเนินการให้เต็ม
ที่ค่ะเพื่อที่แบบเขาจะได้ไม่ออกมาแล้วก็ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
เพราะว่าเวลามันเราสูญเสียคนที่เรารักเนอะมันก็แบบก็ทำใจยากอะ
เวลาเราพูดถึงทีไรหรือบางทีเรานั่งเฉยเรารูปไปโดนแผลเราที่โดนยิงกับเขา
เราก็จะนึกตลอดว่าภาพวันนั้นก็จะลอยขึ้นมา
เหตุการณ์นั้นบางครั้งมันไม่อยากจะนึกถึง เราต้องเดินไปข้างหน้า
แต่บางครั้งเนี่ยที่เราท้อมาเนี่ย เราไม่มีหัวหน้าครอบครัวไม่มีเพื่อนคิดแล้ว
เราก็ต้องคิดคนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียวมันเหนื่อย
มันเหนื่อยนะเลี้ยงลูกกว่าจะโต
ก็เป็นเหตุการณ์เมื่อเก้าปีที่ผ่านมานะครับที่เราไปคุยกับคนในครอบครัวของผู้ตายนะฮะ
ส่วนคดีปัจจุบันเนี่ยก็ต้องรอดูความคืบหน้ากันต่อไป นะคะ